สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ สภาพที่อากาศหนาวเย็นนะคะ สี่ วันติดทำให้คนกรุงรู้สึกชื่นอกชื่นใจกันนะคะ
ก่อนที่หลังจากนี้สภาพอากาศเนี่ยจะค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆค่ะแตกต่างจากภาคเหนืออีสานค่ะคุณผู้ชมที่หลังจากนี้นะคะสภาพอากาศจะหนาวเย็นไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะคำถามก็คือแล้วคนกรุงเนี่ยจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอีกรอบหรือเปล่านะคะคำตอบคือได้สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นแน่นอนค่ะหลังจากนี้ซึ่งอากาศที่หนาวเย็นรอบใหม่เนี่ยจะมีความหนาวเย็นที่ยาวนานกว่าครั้งที่ผ่านมาด้วยภาคเหนือนะคะอากาศหนาวเย็นถึงหนาวจัดเช่นเดียวกันกับภาค
ณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศาค่ะส่วนภาคกลางภาคตะวันออกนะคะอากาศหนาวเย็นเช่นเดียวกันค่ะอุณหภูมิอยู่ราวๆ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนภาคใต้นะคะถึงแม้ว่าฝนจะเริ่มหมดไปแต่ยังวางใจไม่ได้นะคะเพราะว่ายังมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะส่วนฝั่งอันดามันเนี่ยฝนฟ้าคะ
หลังจากกลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไปภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนอยู่ค่ะขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศจะค่อยๆร้อนขึ้นก็เตรียมตัวรับลมหนาวหลังจากนี้นะคะส่วนประเทศที่ในตอนนี้นะคะเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนเหลือเกินค่ะคือประเทศอิตาลีค่ะคุณผู้ชมบางส่วนเนี่ยอย่างที่เห็นเลยน้ำท่วมหนักในขณะที่บางพื้นที่เนี่ยมีอากาศที่หนาวเย็นนะคะจนมีพายุหิมะเลยนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะซึ่งหลัง
นี้อิตาลีจะมีอากาศหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว